คุณผู้ชมต้องเตือนภัยกันหน่อย
เดี๋ยวจะเจอแบบคนคนนี้นะครับ
คือเธอเป็นผู้จัดการร้านอาหารนะฮะ
แล้วก็ในวันหนึ่งเธอก็พบว่า
มีคนคนนี้สวมหมวกกันน็อกเข้ามาที่ร้านอาหารของเธอ
แต่มีป้ายแสดงตัวตนว่าเป็นพนักงานการไฟฟ้า
ใส่เสื้อที่มีโลโก้ของการไฟฟ้าคุณ
เข้ามาที่ร้านเชิญแดกอันนี้ชื่อร้านของเขานะ

แล้วก็มาบอกกับทางร้านบอกว่านี่
เราจะมายกหม้อแปลงไฟออกแล้วนะ
เพราะคุณค้างชำระค่าไฟมาสามเดือนแล้ว

ตัวของผู้จัดการร้านเนี่ยคนที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะอีกคนนึง ค่ะ
ก็เถียงไปบอกว่าเอ๊ะจ่ายแล้วนะ
ถามคนในร้านถามพนักงานที่ไปจ่าย
จ่ายเรียบร้อยแล้ว แปดพัน บาทเนี่ยเรียบร้อยแล้ว

ทีนี้ฮะตัวของคนที่อ้างตัวว่าเป็นพนักงานไฟฟ้า
บอกว่าจะมาตัดไฟบอกว่าคุณคุณยังไม่ได้จ่ายหรอกนะอ้าว
ถ้าคุณไม่จ่ายตอนนี้จ่ายมาที่ผมก็ได้
ถ้าคุณไม่จ่ายให้ผม แปดพัน บาท
เดี๋ยวผมจัดการตัดไฟเลยเอาไหม
ตัวผู้จัดการร้านเอาไงดี
ร้านก็ต้องขายอาหารจะตัดไฟตอนนี้มันก็ใช่ที่

ตอนแรกก็คิดว่าผู้ชายคนนี้มาหลอกหรือเปล่า
แต่ก็ดูป้ายนะป้ายชื่อพนักงาน
พอเห็นแบบนี้ ชื่อเนี่ยติดเสื้อหราเหมือนกัน
ชื่อว่านี่นายอะไรรู้ไหมคุณ
นายเดี๋ยวนะชัยชนะมุ่งมั่นมีชื่อและนามสกุลพร้อม
มีโลโก้การไฟฟ้าติดไว้ที่เสื้อ
มีป้ายพนักงานที่แขวนคออีกต่างหาก
เอาจริงคุณผู้ชมหลายคนพอเจอแบบนี้
เชื่อยอมจ่ายตังค์ก็เหมือนกับผู้หญิงคนนี้นะ
ผู้จัดการร้านเนี่ยก็เอาเงินสดไปเนี่ย
ให้เงินสดไป แปดพัน บาท
แล้วผู้ชายคนนี้พอได้รับเงินไปปุ๊บ
ก็เดินออกไปจากร้านทันทีแล้วก็บอกว่า
ผมไม่ตัดไฟแล้วนะครับ
ทีนี้ฮะตัวผู้จัดการร้านก็เอ๊ะยังไง
ก็เลยติดต่อไปที่สำนักงานการไฟฟ้าทันที
สำนักงานการไฟฟ้าชี้แจงบอกว่า
อ้าวมีการจ่ายเงินมาอยู่แล้วนี่

ไม่มีที่จะให้พนักงานหรือว่าตัวแทนเนี่ย
ไปรับเงินสดจากลูกค้า
เอ้าทีนี้ถามต่อว่าเอ๊ะ
แต่ว่าดิฉันเห็นจริงนะคนนี้เขาปักชื่อไว้
เขาชื่อว่านายชัยชนะนามสกุลมุ่งมั่นเนี่ย

ไม่ได้เป็นพนักงาน ไม่ได้เป็นพนักงาน
ผู้จัดการร้านอาหารบอกอ๋อถูกหลอกแล้วเนี่ยนะฮะ
มาตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็พบว่าชายคนนี้คือจริงแล้ว
ก็มาแอบหยิบบินค่าไฟฟ้าที่วางไว้บนเคาน์เตอร์นั่นแหละ
อ้างว่าทางร้านค้างค่าไฟ
ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องรวบรวมคลิปเนี่ยฮะ
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความที่ตำรวจ
สพเมืองราชบุรีให้ช่วยติดตามคนร้ายนะฮะ
แล้วบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่แปดมีนาคมนี้เอง
ช่วงเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที
เวลาราชการด้วยจะมาทวงค่าไฟได้ยังไง
ใช่ไหมล่าสุดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
จังหวัดราชบุรีนะฮะได้โพสต์เฟซบุ๊ก
ชี้แจงว่าการไฟฟ้าได้ประสานผู้เสียหายแล้วนะครับ
ก็ตรวจสอบกับสพเมืองราชบุรี
แล้วก็ต้องขอแจ้งเตือนผู้ใช้ไฟทุกท่าน
โปรดระมัดระวังอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพ
เพราะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดราชบุรี
ไม่มีนโยบายในการส่งพนักงานไปเก็บเงินค่าไฟฟ้า

ชำระเงินค่าไฟสามารถชำระได้ที่

หรือบัตรเครดิตเท่านั้นนะครับ

กับทางด้านผู้กำกับการสพเมืองราชบุรีนะครับ
ภูมิกับก็บอกว่าคดีนี้ตำรวจไม่นิ่งนอนใจนะ
สั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุ

ชื่อหลาเลยคุณดูสิชัยชนะมุ่งมั่นนะฮะ
และจากการที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่นะครับ
ก็พบว่ามีผู้เสียหายเพิ่มอีกสองรายคุณ

ซึ่งชุดสืบสวนกำลังตรวจสอบว่าใช่บุคคลเดียวกันหรือไม่
ชัยชนะมุ่งมั่นหรือว่าชื่อปลอมชื่อเก๊

รวมทั้งกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ทั้งที่ร้านอาหารแห่งนี้บริเวณใกล้เคียง
เส้นทางที่คาดว่าคนก่อเหตุจะใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนี
เพื่อติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
อย่าไปหลอกคนอื่นอีกนะฮะ

ใช่ค่ะปักช่งปักชื่ออะไรแบบนี้เสร็จสับ